คุณผู้ชมฮะการมีนักร้องร้องเรียนเรื่องต่างจริงมันก็ดีนะในการตรวจสอบสังคม

แต่ก็มีคำเตือนเหมือนกันถ้าร้องแบบเทาหรือว่าร้องแบบงงมันจะเป็นยังไง
หรือถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นการเอาข้อมูลเท็จมาหวังทำลายกันเรื่องการเมืองหรือว่าหวังผลประโยชน์อื่นแอบแฝง
ตรงนี้ถ้าร้องแล้วร้องเท็จคุกไหม

ต้องถามอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คและคุณขวัญครับ

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อะไรที่มันเลยเถิด อะไรที่มันมากเกินไปอะไรที่มันเกินความพอดี มีปัญหาทั้งนั้นแหละครับ
เรื่องที่คุณน้ำแข็งเกริ่นมาเรื่องนักร้องหรือนักร้องเรียน ลองทบทวนดูสิครับตอนแรกๆเนี่ย สังคมชื่นชมนะครับ
เพราะว่าสิ่งที่นักร้องเรียนทั้งหลายเอาไปร้องเนี่ย มันส่งผลให้เกิดการแก้ไขปัญหาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสังคมได้ประโยชน์ประเทศชาติได้ประโยชน์
เรื่องหลายเรื่องที่ถูกปิดบังพอเอาไปร้องเรียน มันก็นำไปสู่การแก้ไข โดยเฉพาะการร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องทุจริต การคดโกง การเรื่องทุจริตฮุบป่า เรื่องการคดโกงทุจริตต่างๆนานาเนี่ย
พอมีการไปร้องเรียน เจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็อยู่ไม่ติดเพราะที่เขาร้องเรียนมันเป็นข่าว พออยู่ไม่ติดก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาการตรวจสอบ ในที่สุดคนกระทำความผิด ก็ก็ถูกลงโทษ ที่ดินที่ไปฮุบฮุบไว้ก็ต้องขายออกมา แล้วก็มีความผิดถึงขั้นถูกลงโทษ
ฉะนั้น นี่คือคุณูปการ ต่อแผ่นดินนะครับ
แต่ว่า ถ้ามันมากเกินไป แล้ว เอาเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้คนคิดว่า นักร้องตกเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ความรู้สึกมันเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากการให้ความสนใจว่า เนื้อหาอะไรเรื่องอะไรกลายเป็นว่าไม่สนใจว่าร้องเรื่องอะไร

แล้วถึงขนาดตั้งคำถามกันว่า
ไอ้การร้องสเปสปะ ร้องเท็จ ร้องตาม ตามคำสั่งการ มันจะมีบทลงโทษไหม
ที่จะทำให้นักร้องเรียนที่ร้องเรียนเป็นเท็จเนี่ย เอาข้อมูลเป็นเท็จมาร้องเรียนเนี่ยมีไหม
คำตอบก็คือว่ามีครับ คนถูกร้องเรียนเนี่ยเขาเล่นกลับได้นะครับ
วันนี้ผมเห็นคำตอบนี้จากอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์พนัสทัศนียานนท์
อาจารย์ยกเอาพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการประกอบการเลือกตั้งสสมาอ้าง อาจารย์มนัสว่าอย่างนี้
ในมาตราหนึ่งสี่สามเนี่ยพรปว่าโดยการเลือกตั้งสส เขียนว่า
ผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ว่าผู้สมัคร ผู้ใด กระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามปรปนี้
ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท และเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งห้าปี
ต่อมาเขียนว่า ถ้าหากการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่ง เป็นการ เพื่อจะกลั่นแกล้งให้ผู้สมัครนั้น ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งหรือสิทธิรับสมัครเลือกตั้งหรือเพื่อไม่ให้ประกาศผลการเลือกตั้ง ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงสิบปี และปรับตั้งแต่หนึ่งแสนถึงสองแสนและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งนี่เห็นไหมครับ เห็นไหม
ครับ แล้วอาจารย์พนัสก็ขีดเส้นใต้ไว้หนาๆว่าอย่างนี้ คำว่าผู้ใดตามมาตราหนึ่งสี่สาม หมายความรวมถึงกกตด้วยนะครับ อันนี้แหละ ที่กกตต้องคิดให้มากคิดให้ดี
เอามาพูดเรื่องที่พลเอกจารุวัฒน์เรืองสุวรรณอดีตกกตเขียนบันทึกไว้ ในอดีต ว่ากกตเคยถูกฟ้องมาแล้ว กกตเนี่ยกูเกือบตายติดคุกสองตายสองรอดหนึ่ง
ถูกฟ้องสี่คนพลเอกจารุพัฒน์รอดมาคนเดียวเพราะชิงลาออกก่อน สองคนที่เสียชีวิตเพราะเครียด สองคนเข้าคุก

สรุปความก็คือว่าถ้าร้องเรียนเป็นเท็จแล้วกกต.รับข้อร้องเรียนที่เป็นเท็จนำไปดำเนินการ ทั้งคนยื่นร้องเรียนทั้งกกต.ที่รับคำร้องเรียนแล้วนำไปเดินการดำเนินการ ถ้ามันเป็นเท็จนะ มีความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามด้วยกัน

ถึงกกตหลายครั้งไงครับว่า
ในสถานการณ์ ที่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในทางการเมือง
กรกตต้องเดินให้ตรงให้มากที่สุด
อย่าเผลอไผลไปรับงานไปรับไม้รับมุกมาจากใคร
เพราะถึงเวลา คนที่เขาส่งไม้มาให้ท่านเนี่ย
เขาช่วยอะไรท่านไม่ได้นะครับ
เขาไม่มาพลอยติดคุกกับท่านด้วยนะครับ
ท่านต้องเดินให้ตรงตรงไปตรงมาเอาความสุจริตเป็นเกราะกำบัง
เกิดอะไรขึ้นทีหลังปลอดภัย
ไม่มีใครทำร้ายความสุจริตได้
แล้วผมก็เห็นใจกกต.ตอนนี้อยู่ในสภาพเหมือนอยู่ระหว่างเขาควาย
มีคนยื่นคำร้องเข้ามา กกตทำได้สองทางคือ
รับไว้แล้วไม่ดำเนิน
การ กลับรับไว้แล้วดำเนินการ
สองทางนี้เสี่ยงพอกันคือถ้ายื่นมา แล้วไม่ทำอะไรต่อ เขาก็เจอเขาเล่นงานท่านว่า ผิดหนึ่ง
ก็คือละเว้นปฏิบัติหน้าที่นี่แหละ
แล้วถ้ายื่นมาแล้วท่านไปดำเนินการต่อแล้วถ้าพิสูจน์ได้ว่าที่เขาร้องมานั้นเป็นเรื่องเท็จ
กรกตก็ถูกฟ้องได้

อย่างวันนี้ ก็มีหัวข่าว มาอีกแล้วเรืองไกรยื่นอีก เอาผิดพิธา มาตราหนึ่ง
สวโยนกกตยื่นสอบพิธานี่หัวข่าวอีกหัวข่าวหนึ่ง
ดอกเตอร์ปริญญาชี้กกตข้ามขั้นตอนพบเงื่อนงำเกมสกัดพิธา
เห็นไหมครับ เขาส่งลูกมาอยู่ในมือกกตกันทั้งนั้น
ฉะนั้นต้องคิดให้ดี ว่าจะเอายังไง แล้วกกต.ก็ต้องรู้นะครับ
หลังเลือกตั้งเสร็จตอนนี้เนี่ย มีคนบอกว่า เหมือนภาวะสงครามชิงอำนาจกัน การเมืองตอนนี้นะ คือชิงอำนาจกันทางการเมือง
แล้วท่ามกลางสงครามในสนามนี้กกต.มีทำเลที่ตั้งอยู่ระหว่างสนามรบเลยครับ
ตอนนี้ฝุ่นกำลังตลบ มันยังมองอะไรไม่เห็นมองไม่ชัด
พอฝุ่นไม่ตลบอะไรต่ออะไรมันจะค่อยชัดขึ้นชัดขึ้น แล้วโลกยุคนี้เนี่ย
อะไรต่ออะไรทำอะไรไว้ต่างๆเนี่ยพูดอะไรไว้ยังไงทำอะไรไว้ยังไง
โผล่ขึ้นมาอีก นิติสงครามเออ ก่อนหน้านี้เคยได้ยิน
ศัพท์ว่าเนติบริกร คือใช้กฎหมาย มาเอาชนะกัน
แต่ว่าศัพท์ใหม่นิติสงครามคือเอากฎหมายมาเป็นเครื่องมือ
ทำสงครามกัน น่ากลัวไหมครับ สิ่งที่กกต.ทั้งหลายจะต้องทำ
คือเดินให้ตรงอย่างที่ว่า อย่าไป อย่าไปเผลอครับเชื่อผมเถอะ
ปิดท้ายเนี่ย ที่จะเพิ่มเติมก็คือว่า
ไอ้ผลที่ไปร้องเรียนกันสเปะสปะ แล้วต้องไปเสียเวลาตรวจสอบ
จะจริงจะเท็จไม่รู้มันส่งผลคืออะไรครับ
มันส่งผลคือให้กระบวนการเดินหน้า เดินหน้าในการเปิดสภา
เดินหน้าในการเลือกประธานสภาเดินหน้าในการเลือกนายก
เดินหน้าในการฟอร์มคณะรัฐมนตรีเดินหน้าในการตั้งรัฐบาล
ช้าไปหมด หลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
ผมเอามาบอกว่าคนในภาคส่วนธุรกิจ
เขาเห็นตรงกันหมด เขาบอกตรงกันหมดว่า
ถ้ายืดเยื้อเรื้อรัง ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้รัฐบาล
ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ประกาศตั้งรัฐบาล
สถานการณ์เศรษฐกิจมันจะแย่ความเชื่อมั่นจากนักลงทุนจะหดหาย
นักลงทุนที่เล็งกำลังจะมาลงทุนเมืองไทย
เขาต้องชะลอไว้ก่อน สภาพเศรษฐกิจเนี่ย
มันไม่เข้าใครออกใครนะครับ มันทำให้เดือดร้อนกันหมดนะครับ
ฉะนั้นวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาฝากไปถึงนักร้องเรียนทั้งหลาย
และกับกกตคิดให้ดีครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ